สวัสดีค่ะ มาอัปเดตสถานการณ์โควิด สิบเก้า
ประจำวันที่ แปด เมษายน สองพันห้าร้อยสิบสาม กับไทยรัฐออนไลน์ค่ะ
วันนี้มีตัวเลขที่น่าตกใจจากสำนักงานสถิติแห่งชาติ
เกี่ยวกับภาวะการทำงานของประชากร ประจำเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยสิบสาม ที่ผ่านมาค่ะ
ซึ่งพบว่ามีคนตกงานมากกว่า สี่แสนคน
เพิ่มขึ้นจากช่วงเดียวกันของปีก่อนถึง หนึ่งแสน คนค่ะ
และก็มีการคาดการณ์จากสภาองค์การนายจ้างอีกว่า
ในช่วงมีนาคมถึงเมษายนปีนี้จะมีคนตกงานสูงถึงหกล้านห้าแสนคน

โดยปกติแล้วคนที่ตกงานส่วนใหญ่จะเป็นธุรกิจภาคบริการและการค้า
แต่ครั้งนี้คนตกงานมากที่สุดจะอยู่ในกลุ่มท่องเที่ยวกว่า สองล้านเจ็ดแสน คนค่ะ
รองลงมาก็จะเป็นกลุ่มลูกจ้างร้านค้า ร้านอาหาร และห้างสรรพสินค้าอีกกว่า หนึ่ง ล้านคน
ซึ่งที่ผ่านมานะคะภาครัฐได้ออกมาตรการเยียวยาหลายอย่าง
อาทิ เงิน ห้าพัน บาทเป็นเวลา หก เดือน
โดย สี่ กลุ่มอาชีพแรกที่จะได้เงิน ห้าพัน บาท คือ
ผู้ค้าสลากกินแบ่งรัฐบาล

เนื่องจากเป็นกลุ่มอาชีพที่มีฐานข้อมูลเดิมอยู่แล้วทำให้ตรวจสอบได้ง่ายค่ะ
ส่วนสถานการณ์โควิด สิบเก้า วันนี้ นายแพทย์ทวีสิน วิษณุโยธิน โฆษกสบค.

เห็นแล้วไหมล่ะ ว่าแล้วไหมล่ะ นะครับ
สาเหตุก็เพราะวันนี้มียอดผู้ป่วยรายใหม่พุ่งขึ้นถึง หนึ่งร้อยสิบเอ็ด รายค่ะ
รวม สองพันสามร้อยหกสิบเก้า ราย เสียชีวิตเพิ่มขึ้นอีก สาม ศพ ผู้เสียชีวิตสะสมตอนนี้อยู่ที่ สามสิบ ศพแล้วค่ะ
ซึ่งผู้เสียชีวิตรายใหม่ล้วนเป็นคนต่างชาติทั้งสิ้นนะคะ
เป็นชายสัญชาติรัสเซีย อินเดียและอเมริกันค่ะ
สำหรับสาเหตุที่ตัวเลขเพิ่มขึ้นเป็นสามหลักก็
จากการตรวจพบผู้ที่เดินทางกลับมาจากต่างประเทศ
คืออินโดนีเซีย สี่สิบสอง ราย จากเกาหลี แปด ราย
และที่เหลือคือคนที่รอสอบสวนโรค
ที่สำคัญคือการทำงานเชิงรุก
เน้นตรวจคนกลุ่มก้อนที่เพิ่งกลับมาจากต่างประเทศ

มีอัตราป่วย สามสิบสามจุดเก้า ต่อประชากรแสนคน

แต่ข่าวร้ายอีกหนึ่งข่าวก็คือ
วันนี้เมืองแตกไปหนึ่งเมืองแล้วค่ะ
คือจังหวัดสตูนซึ่งเป็นกลุ่มคนที่กลับมาจากอินโดนีเซีย
ทั้งนี้เรื่องที่หมอทวีสินได้เน้นย้ำหลายครั้ง
คือการขอความร่วมมือประชาชน
โดยเฉพาะกลุ่มคนที่กลับมาจากต่างประเทศค่ะ

ในสิ่งที่รัฐจัดให้เท่านั้น

ท่านต้องอยู่ในข้อตกลงของเรานะครับ
เป้าหมายของเราคือต้องการควบคุมโรค
มากกว่าความสะดวกสบายที่จะต้องเกิดขึ้น

ส่วนสถานการณ์ในต่างประเทศนะคะ
หลังปิดเมืองยาวนานถึง เจ็ดสิบหก วัน
ล่าสุดชาวเมืองอูฮันกว่า สิบเอ็ด ล้านชีวิต
ก็ได้รับอนุญาตให้เดินทางออกนอกพื้นที่ได้แล้วค่ะ

ระบบขนส่งมวลชนก็กลับมาให้บริการปกติ
ชาวเมืองอูฮันจำนวนมากก็แห่ออกนอกเมืองกว่า ห้าหมื่นห้าพัน คน
ถนนทุกสายคราข้ามไปด้วยรถยนต์ค่ะ
ขณะที่เว้ยป๋อโซเชียลมีเดียของจีน
ก็มีการโพสต์ข้อความยินดีต้อนรับชาวเมืองอูฮั่นกันอย่างล้นหลามนะคะ

หลังจากจีนผ่อนคลายมาตรการล็อกดาวน์
ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ของสหรัฐอเมริกา
ก็ได้ออกมาวิพากษ์วิจารณ์องค์การอนามัยโลกอย่างรุนแรง

องค์การอนามัยโลกให้ข้อแนะนำการสกัดกั้นการแพร่ระบาดโรคโควิด สิบเก้า ผิดพลาด

ไม่มีความจำเป็นที่จะต้องสกัดกั้นนักท่องเที่ยวจีนเดินทางเข้าประเทศต่างๆ
ทั้งที่ต้นต่อของโรคนี้มาจากเมืองอูฮันในประเทศจีน
แต่ก็ยังดีที่ตัวเขาไม่ยอมปฏิบัติตามข้อแนะนำดังกล่าว

ผู้นำสหรัฐยังโจมตีอีกว่า
ความผิดพลาดที่เกิดขึ้นเกิดจากองค์การอนามัยโลก

ทั้งที่สหรัฐเป็นผู้บริจาคเงินรายใหญ่ที่สุด
หากองค์การอนามัยโลกยังเอนเอียงเข้าข้างจีนต่อไป
อาจทำให้สหรัฐต้องตัดสินใจยุติการให้เงินช่วยเหลือค่ะ
ซึ่งปัจจุบันสหรัฐมีผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า แล้ว สามแสนเก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อยยี่สิบเก้า ราย
เสียชีวิตสะสมรวม หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อยเจ็ด ศพ

มีผู้เสียชีวิตรวม หนึ่งพันแปดร้อย ศพ
ปิดท้ายกันด้วยความคืบหน้าการป่วยของนายกรัฐมนตรีบอริส จอนสันแห่งอังกฤษ

ผู้นำอังกฤษอาจจะต้องพักงานยาวนาน หนึ่งถึงสอง เดือนเลยค่ะ
เพื่อรักษาตัวให้หายจากอาการป่วยโรคโควิด สิบเก้า
ขณะที่แถลงการของสำนักนายกรัฐมนตรีของเมืองผู้ดี

อาการล่าสุดของนายบอริสยังคงปลอดภัยและมีสปีริตที่ยอดเยี่ยมค่ะ
แม้ว่าจะยังอยู่ห้อง ไอ ซี ก็ตามค่ะ
ด้วยเหตุนี้ชาวอังกฤษจึงได้พร้อมใจกันส่งกำลังใจให้กับนายบอริส
ด้วยการทำคลิปปรบมือและรูปถ่ายพร้อมข้อความให้กำลังใจ
แชร์ในโลกออนไลน์อย่างล้นหลามค่ะ
ติดตามอัปเดตสถานการณ์โรคโควิด สิบเก้า ได้ที่ไทยรัฐทุกช่องทาง